มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนกันบ้างนะครับ
เหตุแรกนี้กล้องหน้ารถจับภาพได้

ซิ่งแล้วก็ไปชนท้ายรถกระบะอีกคัน
ทำให้รถกระบะที่ถูกชนเสียหลักแล้วก็พลิกคว่ำ
จากนั้นมีรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ตามหลังมา
หลบอุบัติเหตุครั้งนี้จนรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
พลัดตกข้างทางคนขับรถบรรทุกติดคาซากรถ
ส่วนกระบะสีดำคันต้นเหตุทำไมรู้ไหมคุณ
ขับหลบหนีลอยนวลซะงั้นนะครับ
เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนสายมาบเอียง
หนองค้อตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บติดคาซากรถอยู่หนึ่งราย
ก็คือนายบุญกองภูมิตั้งอายุหกสิบห้าปี
บาดเจ็บมีแผลถลอกตามร่างกาย
แล้วก็ยังพบรถบรรทุก สิบแปด ล้อพลิกคว่ำอยู่ริมถนน
โดยพุ่งชนกับขอบท่อระบายน้ำอย่างแรง
หน้ารถบรรทุกเสียหายพังยับเยิน
ภายในรถก็พบนายเขียนอินทองอายุห้าสิบสองปี
เป็นคนขับติดคาซากรถอยู่มีบาดแผลฉีกขาดชะกัน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดถ่างเข้าช่วยเหลือ
ก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
สอบถามนายบุญกองคนขับรถกระบะสีบรอน
เล่าให้ฟังบอกว่าได้ขับรถมาจากนิคมแหลมชะบัง
ก็กำลังมุ่งหน้าไปทางอ่างเก็บน้ำหนองค้อ
พอถึงที่เกิดเหตุมีรถกระบะคันสีดำต้นเหตุ
จำไม่ได้ว่าเป็นยี่ห้ออะไรแล้วก็หมายเลขทะเบียนอะไร

คือเขามองกระจกหลังเห็นแล้วไอ้คันดำเนี่ยโอ้โหขับมาเร็วจัง
และสุดท้ายก็มาชนท้ายรถกระบะของเขาจนได้นะครับ
รถกระบะสีบอลของเขาพลิกคว่ำหลายตลบ
จังหวะเดียวกันก็มีรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ขับตามหลังมา
หลบอุบัติเหตุครั้งนี้ก็เสียหลัก
ตกข้างทางก่อนพุ่งชนขอบท่อระบายน้ำ
คนขับรถบรรทุกพ่วงก็บาดเจ็บเช่นเดียวกันนะครับ
ด้านตำรวจบอกว่าได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นเลยรถกระบะสีดำคันต้นเหตุเนี่ย
พอชนอะไรคันนู้นคันนี้เสร็จแล้วก็ขับหลบหนีไปเลยคุณ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าจะติดตามภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อที่จะตามจับกลุ่มตัวคนขับรถกระบะสีดำมาให้ได้นะครับ
เพราะว่าเป็นต้นเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้

เกิดเหตุไฟไหม้รถบรรทุกหัวลาก
บนถนนมิตรภาพบริเวณโค้งบ้านดอนตะแบงที่อำเภอโนนสูงนะครับ
ในที่เกิดเหตุไฟก็กำลังลุกไหม้
ช่วงท้ายของรถบรรทุกพ่วงอย่างรุนแรง
ทางเจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีถึงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ครับ
คนขับรถบรรทุกพ่วงก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ได้ขับรถบรรทุกซึ่งเป็นรถเปล่า
ออกจากจังหวัดขอนแก่นมุ่งหน้ากรุงเทพมหานครนะครับ
แต่ในระหว่างที่รถวิ่งมาในจุดเกิดเหตุ
กลิ่นเหม็นไหม้บริเวณท้ายรถก็เลยรีบจอดรถลงมาดู
พบว่าไฟกำลังลุกโหมบริเวณส่วนท้ายของรถ
ก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือระดับไฟ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากระบบเบรกขัดข้อง
จึงทำให้เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมาจากช่วงล่างหรือไม่ก็ล้อ
โดยทางเจ้าหน้าที่จะได้มีการสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ